เรามาอัปเดตดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่กันก่อนค่ะ

สวัสดีค่ะสวัสดีครับหมอไก่ค่ะ
ได้ข่าวว่าดาวย้ายอีกแล้วเหรอคะ

นะคะในช่วงวันที่สิบสองกรกฎา
แล้วก็วันที่สิบเจ็ดกรกฎาที่จะกำลังจะถึงนี้นะคะ
จะมีการย้ายราศีของดาวใหญ่

ก็คือดาวพระหัสบดีและดาวเสา นะคะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราจะพูดถึงแต่ดาวพระหัสบดี
ดาวเสานะคะเพราะว่าดาวสองดวงเนี่ยเรียกว่าเป็นดาวใหญ่ นะคะ
ดาวใหญ่ที่จะส่งผลกับดวงชะตาค่อนข้างมาก
ให้คุณก็ได้ให้โทษก็ได้ นะคะ
อย่างตัวของดาวพระราชสบดีในทางโหรศาสตร์
เขาจะเรียกว่าดาวสุภเคราะห์ อ่า สุภเคราะห์
ดาวสุปเคาะเนี่ยก็คือจะให้ผลดีกับดวงชะตานะ

ส่วนดาวเสานะคะเขาจะเรียกว่าดาวบาพะเคาะ

ฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหขนลุก

จะเป็นดาวที่เหมือนกับว่าให้ผลเกี่ยวกับเรื่องของความเนิ่นนาน
จะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาก่อนนะ

ดาวเสาไม่ใช่ว่าเป็นดาวที่เลวร้ายอย่างเดียว

เรียกว่าเป็นดาวที่ชอบทดสอบคน
ก็แสดงว่ามันมีทั้งดีและไม่ดี

แหละแล้ววันนี้นะคะมีสี่ราศีที่ชีวิตคุณเนี่ย

หลังจากที่ทั้งดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาย้าย

ราศีแรกนะคะก็คือราศีที่ดาวใหญ่ย้ายเข้ามาทับดวงชะตา
ก็คือราศีธนูค่ะ
สำหรับชาวราศีธนูนะคะโอ้โหช่วงที่ผ่านมาเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหามากนะคะ
บางคนมีปัญหาเรื่องงานบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินใช้จ่ายเงินเยอะ
บางคนเนี่ยถึงขั้นแบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวเลย
แต่ว่าหลังจากที่ดาวเสาและดาวพระราชบดีเนี่ยมีการย้ายราศีไปแล้ว
ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงไป ครับ อืม
กล่าวคือดาวพระราชบดีเนี่ยเรียกว่าเป็นดาวบุญดาวที่หมายถึงความสำเร็จ ค่ะ
ส่วนดาวเสาเนี่ยเป็นดาวที่เหมือนกับว่าเวลาทำอะไรต้องใช้เวลานิดนึง
ต้องรอคอยต้องเนินหน้ามีอุปสรรคหน่อยนะคะ
เมื่อเวลามารวมกันฟิเจอร์ลิ่งกันแล้วเนี่ยก็คือหมายความว่าชาวราศีธนูมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้
แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึง
ใช่ค่ะแต่ว่าชาวราศีธนูเนี่ยตอนนี้ไม่ได้สู้อยู่คนเดียวแล้ว
เมื่อก่อนอาจจะหัวเดียวกระเทียมรีบไม่ค่อยมีใครช่วยเหลือ
แต่ว่าตอนนี้เรียกว่าได้ผลดีจากดาวพระหัสบดีที่มาทับดวงชะตานะคะ
หมายความว่าจะมีผู้ใหญ่เกื้อหนุน
มีผู้ใหญ่เกื้อหนุนผู้บังคับบัญชาเนี่ยโอ้เริ่มแบบเห็นอกเห็นใจแล้ว
จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในช่วงนี้แปลว่าอาจจะประสบความสำเร็จ

แต่อยากให้อดทนสำหรับราศีธนูเพราะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในช่วงนี้
คำถามนิดเดียวแทนคนราศีธนูต้องรออีกนานไหม ไม่นานนะ ไม่นาน ไม่นาน
แล้วจะประสบความสำเร็จในภายหลังไม่นานแน่นอน

ใช่ค่ะและจะเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนด้วย
สำหรับราศีธนูเราก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
อีกราศีที่ได้รับผลกระทบจากดาวย้ายก็คือ

ชาวราศีมังกรนะคะเรียกว่าเป็นราศีที่ดาวใหญ่เนี่ยย้ายออกจากดวงชะตาแล้ว
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าดาวเสาเนี่ยทับดวงชะตานะคะ
ถึงแม้ว่าดาวเสาจะเป็นดาวเจ้าเรือนของตัวเขาเอง
แต่ว่าพื้นฐานเนี่ยดาวเสาเนี่ยมันเป็นดาวบาปะเคาะ
มันก็จะให้ทุกข์ให้โทษก็คือหมายถึงว่าชาวราศีมังกรเนี่ยจะเครียด
มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาให้ต้องแก้ไข

ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยใกล้และใกล้ที่ดาวเสาจะย้ายออกจากดวง
ใกล้หลุดพ้นแล้วอย่างนี้ทางสว่างมาแล้วเหรอคะ
ก็เรียกว่าถือว่าดีขึ้นนิดนึง

นิดนึงนะคะคือชาวราศีมังกรเนี่ยก็ยังเจออุปสรรคปัญหาอยู่

จากตอนแรกอึดอัดอึดอัดโดนทับแบบแทบหายใจไม่ออก
แบบนี้หรือเปล่า อ่าใช่ประมาณนั้นเลยนะคะ
แต่ว่าเนื่องจากดาวเจ้าเรือนของเขาดาวเสาไปตกในพบไม่ดี

ภพวินาศโอ้โหฟังแล้วดูวินาศสันตโร

ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกสุขภาพ
ร่างกายการเจ็บป่วยอุบัติเหตุ
แล้วอีกดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระราชสบดี

ก็หมายความว่าผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่

อดทนหน่อยค่ะ ครับ อีกหนึ่งราศีไปดูกันหน่อยว่าจะเป็นยังไง

การงานเนี่ยมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้าย

อ่านะคะก็คือมีการเปลี่ยนแปลง

อะไรพวกนี้นะซึ่งใจเย็นนะคะ

แล้วผู้ยงผู้ใหญ่เขาจะพอเห็นใจเราบ้างไหม ด้วยความ

ด้วยความที่ดาวพระราชสบดีนะคะมะเร็งดวงชะตา

ก็คือหมายถึงว่าผู้ใหญ่เริ่มมองเห็น
เรื่องมองเห็นผลงานความตั้งใจของเรานะคะ
ทั้งที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเขามองไม่เห็นเลย

เราเหมือน เป็นฝุ่น ในสายตาเขาแต่ตอนนี้เรา เหมือนเป็น เริ่มมีตัวตน เหมือนเราหายไปอะประมาณนั้นเลยเริ่มมีตัวตนแล้ว อ่าฝุ่นเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว ฝุ่นเข้าตา อ้อ ค่ะ แหม่
เห็นใจเหมือนกันนะคะแล้วราศีเมทุนมีเรื่องอะไรที่ต้องระวังบ้างในช่วงนี้
ก็คือเรื่องของความรัก ความรักเนี่ยเรียกว่าดวงเขาเรียกว่าดวงแตก ความรักเหรอ
ดวงแตกพินทุบาทหมายถึงว่าดาวเสาเล็งดวงชะตา
ก็หมายความว่าความรักเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่
ถ้าใครที่มีคู่แล้วเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าความรักมันมีอุปสรรคมีโดนกีดกัน

คนโสดเนี่ยเหมือนกับว่าต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของคนมีเจ้าของ
ดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงของเก่าระวังจะได้ของเก่าจากคนอื่น โอ้ ดวงแตกนะฮะ ดวงแตกนะคะ ใช่ก็ต้องระมัดระวังแล้วกันสำหรับราศีเมถุนรวมไปถึงคุณชนะด้วยนะคะอีกหนึ่งราศีที่ได้รับผลกระทบจากดาวย้ายก็คือ กรกฎได้รับยังไงคะดีหรือไม่ดียังไงบ้าง ครับ ชาวราศีกรกฎค่ะ อ่าชาวราศีกรกฎนะคะเป็นราศีที่เคยโดนดาวใหญ่เล็งแต่ตอนนี้กำลังจะไม่เล็งแล้ว นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโดนดาวเสาร์เล็งเนี่ยโอ้ โหชาวราศีกรกฎเนี่ยก็ต้องกัดฟัน อ้าว อ๋อ ค่ะ

บางคนมีปัญหาเรื่องงานบางคนหมุนเงินไม่ทัน

บางคนอาจจะถึงขั้นแบบมีคดีความ

แต่หลังจากที่ดาวเสาเนี่ยแบบหลีกไปแล้ว

ส่งผลทำให้ชาวราศีกรกฎโอ้โหโล่งใจมากขึ้น

ใช่ค่ะการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น
แต่ว่าด้วยความที่ดาวพระรหัสบดีไปตกอลิ
นะคะก็หมายความว่าผู้ใหญ่ก็ยังพึ่งไม่ค่อยได้

สำหรับราศีกรกฎนะแล้วมีเรื่องอะไรที่ต้องระวังอีกบ้าง

อาจจะต้องแบบปรับจูนปรับทัศนคติกันอีกสักพักหนึ่งเลย

สำหรับทั้งสี่ราศีที่ได้รับผลกระทบจากดาวย้าย
ย้ำอีกครั้งหนึ่งหมอไก่ดาวจะย้ายช่วงไหนยังไงบ้างนะคะ
ก็คือจะมีวันที่สิบสองและวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม

จริงแล้วเนี่ยการที่ดาวย้ายเนี่ยจะส่งผลกระทบไปทั้งสิบสองราศีเลย นะคะ โอ้
แต่ว่าราศีที่เราพูดกันเนี่ยก็คือราศีที่เหมือนกับแบบเวลาแบบแผ่นดินไหว
แล้วราศีนี้อาจจะอาจจะบ้านอยู่ใกล้ศูนย์กลางแผ่นดิน
สั่นสะเทือนกับการที่ดาวย้ายในครั้งนี้

ใช้ชีวิตอย่างมีสติก็แล้วกันนะคะ
แต่วันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่

หมอไก่แนะนำก่อนว่าวันนี้มีอะไรมาแจกค่ะ
ด้านหน้านะคะวันนี้เป็นของแปลกหน่อย

กะลาตาเดียวอันนี้ไม่เคยได้ยิน
กะลาตาเดียวนะคะแล้วแกะสลักเป็นรูปพระลาหู
กะลาตาเดียวเนี่ยคนโบราณโบราณเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์นะ

แต่ว่าอันนี้ได้รับการปลูกเสกเรียบร้อยแล้ว
จากวัดศรีสาทองนะคะจังหวัดนครปฐม
เอาล่ะวันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีแน่นอนนะคะและผู้โชคดีก็คือ

ถามมาเรื่องการงานการเงินและโชคลาภค่ะ

การงานของคุณพยับเนี่ยพื้นฐานดวงชะตาค่อนข้างดีนะคะ

ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
แต่ว่าในช่วงนี้โดนดาวเสาทับดวง
อาจจะมีปัญหาในเรื่องของพวกการงาน
การงานเนี่ยมันจะอืดจะหวังผลแบบเร็วไม่ได้เลยนะคะ

แต่ว่ามันจะดีขึ้นก็คือช่วงสักประมาณกลางปีหน้า

ใช่ค่ะต้องอดทนหน่อย ยาวเลย รอหน่อยเนาะ
ทนหน่อยนะคะแล้วเรื่องการเงินนะคะหมอไก่

ก็คือ เงินเนี่ยจะมีรายได้เข้ามาเรื่อย อ๋อ

ในช่วงนี้หลายคนมีปัญหาเรื่องการเงินนะจะบอกให้

แต่แถมแถมในเรื่องโชคลาบบอกเลยมีนะ
คลาภเนี่ยแปลว่ามีแน่นอนใช่ไหมที่หมอไก่บอกเนี่ย มี โอกาสนะคะและโอ้โหต้องบอกว่าคุณพยับคุณเป็นคนโชคดีจริงๆคุณได้โชคแล้วล่ะวันนี้เพราะว่าคุณได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าจากหมอไก่ไปชิ้นเนี้ยบอกตรงๆนะหมอไก่ไม่เคยนำมาแจกเลยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยหลังจากที่คุณพยับไปเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างคะหมอไก่ มีโอกาส มาก ค่ะ
อย่างแรกนะคะก็คือให้ตั้งสมาธิก่อนนะคะท่องนโมสามจบแล้วจากนั้นเนี่ยให้อธิษฐานเลยนะคะ
อธิษฐานเลยและแน่นอนว่าใครอยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือนกับคุณพายับนะ

พร้อมกับเรื่องที่คุณอยากจะถามหมอไก่เอาไว้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะคัดเลือกผู้โชคดีวันละหนึ่งท่านสำหรับวันเสาร์นะคะ
หมอไก่ขอสั้นนิดเดียวพรุ่งนี้มีอะไรดี
ช่วงนี้ใกล้ถึงแล้วนะช่วงที่ประชาชนหลายคนรอคอย
เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ เดี๋ยว เรามาเช็คดวงกันนะคะว่าสามราศีไหนที่มีโอกาสได้โชคได้ลาภ เฮ้ย เออ ติดตามวันพรุ่งนี้นะส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณหมอไก่ ครับไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว ติดตามกันในวันพรุ่งนี้เหมือน เดิม สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ขอบคุณ หมอไก่ ค่ะข้ามไปพรุ่งนี้เลยได้ไหมคะ อ๋อ ค่ะ